ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถไฟที่เกิด ขึ้นที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้อืม
เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ หกนาฬิกายี่สิบสามนาทีของช่วงเช้าที่ผ่านมา
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นระหว่างรถขนขยะกับรถไฟสายใต้
ขบวนที่ สี่สี่เจ็ด เป็นรถท้องถิ่นสุราษฎร์ธานีสุไหงโกลก
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะหนึ่งคนนอกจากนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแปดคนค่ะ
ครับเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้รถไฟที่ลงไปเส้นทางทางภาคใต้นั้นต้องไปตกค้าง
อยู่ที่จังหวัดสุมราชธานีถึงสี่ขบวนครับ
แต่คาดว่าช่วงบ่ายวันนี้น่าจะเริ่มกลับมาให้บริการได้ครับ
รถบรรทุกขยะของเทศบาลนครสุราธานีครับไปชนท้ายขบวนรถไฟสุราธานีสุไหงโกลก
ห่างจากสถานีรถไฟเขาหัวควายประมาณ สามร้อย เมตรครับ ส่งผลให้นายปองพลแซ่ลิ้มอายุ สี่สิบสี่ ปี
คนขับรถบรรทุกขยะเสียชีวิตขาดที่ และก็มีผู้บาดเจ็บอีกแปดคนนะครับ
เป็นชายเจ็ดคนหญิงหนึ่งคนทั้งหมดนั้นโดยสารมากับขบวนรถไฟ
โบกี้ที่ห้าถึงหกครับโดยรถบรรทุกขยะสภาพพังยับเยิน
ส่วนรถโบกี้รถไฟที่ห้าที่หกซึ่งอยู่ท้ายขบวนนั้น
พังเสียหายทั้งสองโบกี้และโบกี้ส่วนหัวขบวนก็ตกราง
หลุดจากฐานล้อขับเคลื่อนอีกสี่โบกี้ครับ จากการสอบสวนทราบว่ารถไฟขบวนดังกล่าวนั้น
มีทั้งหมดหกโบกี้มีผู้โดยสารประมาณสี่สิบคน
ออกจากสถานีรถไฟสุราธานีเมื่อ หกนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมาของเช้าวันนี้
ปลายทางที่สถานีรถไฟสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาส
ระหว่างทางวิ่งถึงจุดตัดรถไฟครับซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
มีรถบรรทุกขยะพุ่งชนไม้กั้นทางรถไฟแล้วก็ไปชนโบกี้สุดท้ายของขบวน
ส่งผลให้รถไฟตกรางทันทีครับ ส่วนรถไฟขบวนที่ต้องแล่นผ่านเส้นทางดังกล่าว
ลงสู่ภาคใต้ต้องไปจอดค้างอยู่ที่สถานีรถไฟสุมราชธานีจำนวนสี่ขบวน
คาดว่าช่วงบ่ายวันนี้น่าจะเปิดเส้นทางได้
ส่วนผู้โดยสารในขบวนที่เกิดเหตุการรถไฟก็จัดหารถยนต์โดยสารไปส่งที่ปลายทางต่อไปครับ